สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับไทยรัฐนิวโชว์ในช่วงแรกติดตามเรื่องของแวดวงขาอ่อนกันก่อน
ถือว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดซึ่งเป็นเวทีใหญ่ด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าช็อกวงการขาอ่อนเลยนะคะรวมถึงแฟนนางงามทั่วโลกค่ะ
เมื่อพิธีกรประกาศผลผู้ที่ชนะผิดพลาดนะคะ จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในขณะนี้ค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย
ปีนี้มีสาวงามจาก แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ร่วมประชันโฉมกันอย่างคึกคัก
ขณะที่ตัวแทนสาวไทยในปีนี้น้องแน็ตอนิพรเฉลิมบุรณวงศ์
สาวงามผิวสีน้ำผึ้งจากลำปางวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ร่วมชิงชัย
และเป็นหนึ่งในม้ามืดที่ถูกจับตามองของเวทีนี้ตั้งแต่เธอร่วมเดินทางไปประกวดค่ะ
ซึ่งก็ไม่ทำให้แฟนนางงามชาวไทยต้องผิดหวังนะคะ
เมื่อเธอสามารถเข้ารอบลึก สิบ คนสุดท้าย สร้างประวัติศาสตร์ในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี
ของสาวงามจากประเทศไทย และยังไม่ได้กลับมามือเปล่าค่ะ
เธอยังคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ เป็นของขวัญกลับมาบ้านด้วยนะคะ
สร้างสถิติประเทศที่คว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมากที่สุดในโลกเท่ากันกับประเทศโคลอมเบียค่ะ
โดยผลการประกวดปรากฏว่าโอลิเวียจอแดนสาวงามประเทศเจ้าภาพไปไกลถึงตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสอง
และสาวงามที่ผ่านเข้ารอบสองคนสุดท้ายคือสาวงามจากประเทศฟิลิปปินส์
ที่จับมือลุ้นกับสาวงามฝั่งลาตินจากประเทศโคลอมเบียนะคะ
ทันทีที่สตีฟฮาวีพิธีกรได้ประกาศชื่อสาวงามจากโคลอมเบีย
ซึ่งนับเป็นประวัติศาสตร์ของโคลอมเบียค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะยังไม่ทันสิ้นเสียงแห่งความยินดี
พิธีกรคนดังก็ได้ออกมาพร้อมสีหน้าไม่สู้ดีนักค่ะ
และกล่าวคำขอโทษก่อนจะประกาศอีกครั้งว่า
มิสฟิลิปปินส์คือผู้ครองตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สที่แท้จริง
ทำเอาบรรยากาศในฮอร้อนระอุและเต็มไปด้วยเสียงโหนะคะ
พิธีกรเองก็รีบโชว์หลักฐานพร้อมยืนยันผลการประกาศว่าเป็นเรื่องจริง
และพร้อมยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ซึ่งมาจากการที่เจ้าตัวประกาศผลผิด เองค่ะ Is Colombia. Miss Miss Universe twenty fifteen is Philippines. It was my mistake. It was on the card. Horrible mistake, but the right thing I can show.
ส่วนอีกช็อตหนึ่งนะคะที่บีบหัวใจผู้ชมทั้งโลกก็คือวินาทีที่
เพิ่งสวมมงกุฎให้กับสาวงามรุ่นน้องไปหมาด
พร้อมกับความช็อกของผู้ชมทั้งหอนะคะ
และรู้สึกแย่มากรวมถึงขอโทษผู้ชมที่ทำให้รู้สึกผิดหวัง
และยืนยันอีกครั้งว่าเป็นความผิดพลาดของเขาเอง
ก่อนจะออกมาแสดงความขอโทษถึงความผิดพลาดครั้งใหญ่นี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ
ขณะที่กองประกวดเองก็ได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อความผิดพลาดจากตัวบุคคลที่เกิดขึ้นบนเวที
ก่อนจะกล่าวแสดงความยินดีกับเจ้าของมงกุฎคนล่าสุดค่ะ
บอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณทุกกำลังใจ
และเสียงโหวตที่ส่งให้เธอมายืนถึงจุดนี้และรู้สึกดีใจมาก
ว่าเป็นการคว้ามงกุฎที่ไม่เป็นไปตามประเพณีนัก
โดยมีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่านี่อาจจะเป็นการทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้น
เพื่อเรียกร้องความสนใจครั้งใหญ่
ด้านโจอดาเลียนผู้สื่อข่าวที่ช่ำชองในแวดวงโทรทัศน์ของสหรัฐ
ก็ออกมาบอกว่าไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เลยค่ะ